วันนี้เป็นต้นไปนี่แหละเขาจะแรงขึ้นและจะทำให้เกิดฝนมากขึ้นในพื้นที่
ประเทศไทยนะคะฝนวันนี้ช่วงเช้าเช้ามีเล็กน้อยที่ภาคเหนือและภาคตะวันออก
หลังจากนั้นค่ะช่วงบ่ายฝนมากองอยู่ในพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างเห็นไหมคะตรงเนี้ย
โอ้โหแล้วเป็นฝนฟ้าขนองด้วยอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์วันนี้ช่วงบ่ายระมัดระวัง
หลังจากนั้นช่วงดึกค่ะกระจายตัวเพิ่มมากขึ้นไปเลยภาคเหนือภาคกลาง
โอ้โหลากยาวแบบนี้เพราะฉะนั้นวันนี้แหละเป็นจุดเริ่มต้นของฝนและจะลากยาวไปจนถึงสุดสัปดาห์เลยนะคะ
คลื่นก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันจุดเดิมเลยค่ะฝั่งอันดามันคลื่นอาจจะสูงได้มากกว่าสองเมตรเรือเล็ก
งดออกจากฝั่งรวมถึงอ่าวไทยตรงนู้นด้วยนะคะถ้ามีฝนนะจุดที่มีฝนคลื่นอาจจะสูง
อุณหภูมิช่วงเช้าก่อนที่ฝนจะตกร้อนอบอ้าวแต่พอฝนตกลงมาแล้วเอ๊ะอากาศดีขึ้น
และอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสนะไม่ร้อนจนเกินไปเนาะ